ก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนที่จะไปรับงานคุมทีมในต่างชาติ
แล้วก็ยังบอกด้วยค่ะว่าคิดถึงนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ
ที่เปิดตัวร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าแห่งใหม่ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์นะคะ
นอกจากนี้ก็ได้ตอบปฏิเสธหลายๆสโมสรจากยุโรปที่ติดต่อเข้ามาผ่านทางภรรยาชาวจีนไปแล้วด้วย
ตอนนี้ค่ะขอพักผ่อนเป็นเวลาหกเดือนนะคะ